เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาถึงเหตุการณ์นี้ภาพข้างหลังนี้นะคะ
เป็นภาพเดียวล้านความหมายเป็นคำที่กล่าวไม่ได้เกินจริงเลยกับภาพนี้
คุณผู้ชมค่ะพระสงฆ์เนี่ยอุ้มชายชะลาอยู่ในอ้อมกอด
แล้วก็วิ่งท่ามกลางน้ำท่วมเป็นตาวัยเก้าสิบแปดปีนะคะ
ตอนแรกเราคิดว่าคุณตาป่วยพระจะพาไปหาหมอ
สุดท้ายพอรู้ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น
พระท่านอุ้มคุณตาที่ไร้ลมหายใจออกจากบ้านไปศาลาวัดค่ะ
เรื่องราวนี้จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน
แต่ที่เห็นนี้เป็นภาพที่อยู่ในโซเชียลแล้วใครเห็นก็หดหู่สลดจดสลดใจที่สุดนะคะ
ในสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้เลย
เป็นภาพของหลวงพี่กำลังอุ้มคุณตาวัยแปดสิบเก้าปีลุยฝ่าน้ำท่วมออกมา
จากชุมชนวัดไผ่ล้อม คุณตาน่าจะ เก้าสิบแปด ปีนะ โอ้โหนี่ เกือบร้อยแล้วนะ เออ อืม เก้าสิบ แปดปี เกือบร้อยแล้ว อืมเก้า สิบแปดปี ใช่ค่ะ ออกมาจากวัดไผ่ล้อมนะคะ จากชุมชนวัดไผ่ล้อมที่สัพพยาจังหวัดชัยนาท
หลังภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปครั้งแรกหลายคนเข้าใจว่า
พระกำลังอุ้มตาไปโรงพยาบาล สุดท้ายแล้วปลายทางไม่ใช่โรงพยาบาล
แต่เป็นสาราวัด โอ้โห พระสมุนพรยานสัมปันโนเลขานุการวัดไผ่ล้อม
พระที่อุ้มตาอยู่ในภาพ ท่านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่ สามสิบ กันยายน
ตาในภาพคือคุณตาเภาทรงสะอาดอายุเก้าสิบแปดปีค่ะเป็นชาวบ้านในชุมชนวัดไผ่ล้อม
เป็นญาติของหลวงพี่อืมวันเกิดเหตุญาติตะเภาโทรมาหาหลวงพี่
บอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ไปดูตาเผาหน่อยอาการแกไม่ค่อยจะดีเลย
หลวงพี่แกก็เลยท่านก็เลยลุยน้ำไปค่ะไปหาตาเผา
พอไปถึงเนี่ยก็เจอพบคุณตาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
หลวงพี่ก็เลยอุ้มตาออกมาจากบ้านเพื่อพาไปขึ้นรถที่มารอรับศพอยู่ด้านนอก
เพราะรถเนี่ยฝ่ากระแสน้ำเข้าไปไม่ได้แต่หากจะรอต่อไปอีกไม่ทันการแน่ๆ
เพราะว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยเรื่อยหลวงพี่ท่านก็อุ้มหลวงตาออกมา
เพื่อจะพาไปวัด โดยสลับกันอุ้มระหว่างหลวงพี่กับพระอีกรูปหนึ่งอะนะคะ
นี่เป็นการสลับกันมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมฟังหลวงพี่ท่านเล่าเหตุการณ์ค่ะ
ระหว่างทางน้ำมันพังทลายน้ำพังแล้ว
ก็เลยก็ต้องผ่าผ่ากระแสน้ำไปนะครับ
แล้วก็ไปดูปู่ว่าพบว่าปู่เสียชีวิตแล้วตอนนั้นอัตมาไปองค์เดียว
ไปดูไปดูก่อนครับไปองค์เดียว เสียชีวิตแล้วก็เลยกลับมาวัด
แล้วก็บอกแล้วก็มานำรถนำรถไปไปรับศพ
แต่ว่ารถไม่สามารถเข้าไปได้เข้าไม่ได้ครับรถรถไม่สามารถเข้าได้
ก็เลยต้องผ่ากระแสไปในขณะนั้นในพื้นที่บริเวณบ้านปู่
โยมปู่นะคือน้ำเอวแค่เอวแล้วครับ มันก็ลำบากเพราะการอุ้มด้วย
แล้วก็น้ำหนักพอสมควรครับหนักแล้วก็ออกจากบ้านปู่มาก็
น้ำมันกระแสน้ำเราทวนกระแสน้ำมาครับ โหวิ่งฝ่ากระแสน้ำด้วย
หนักด้วยแล้วก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะคะสำหรับคุณตาเภาเสียชีวิตด้วยโรคชราค่ะ
มีกำหนดเผาศพในวันนี้ท่ามกลางสถานการณ์น้ำในพื้นที่ที่ยังท่วมสูงอยู่
แต่ว่าเมนของวัดไผลล้อมเนี่ยเขาสร้างไว้สูงค่ะ
ก็สามารถชาปนกิจได้จุดนี้นะคะแต่ก็อาจไม่ได้แห่ศพรอบเมน
เพราะว่าน้ำเนี่ยนี่ยังท่วมสูงแบบนี้อยู่ค่ะ อืมค่ะ